อีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ตามต่อกรณีที่
ตำรวจภูทรเมืองเชียงรายเนี่ยเร่งตามหาผู้ชายสี่คนที่นั่งขับรถสีขาวมา
แล้วมาก่อเหตุอุ้มผู้หญิงคนนึงขึ้นรถไป
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เราเคยนำเสนอแล้ว
ภาพจากกล้องวงจรปิดหลายคนจำได้เห็นไหมรถสีขาวคันนี้
แล้วคุณผู้ชมดูผู้หญิงที่วิ่งอ้อมมาหน้ารถ
จู่ชายชะกันลงมาจากรถนะคะแล้วก็อุ้มผู้หญิงเนี่ยเอาขึ้นรถไปเลย
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดบริเวณลานจอดรถหอพัก
อยู่ด้านหลังห้างแห่งหนึ่งที่เชียงรายนะคะ
แล้วก็ผู้หญิงคนที่โดนฉุดไป
คือนางสาวจิยาดาเว้นบาปหรือว่ามิ้นอายุ ยี่สิบหก ปี
หลังจากนั้นพอถูกชายชะกันอุ้มขึ้นรถไป
เพื่อนของนางสาวจียาดาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม

ทีนี้ยังมีชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นด้วยนะ
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
เพราะไม่รู้ว่าในรถวีออสสีขาวน่ะจะมีอาวุธอะไรหรือเปล่า
ก็มีการรีบแจ้งตำรวจนะคะ พันตำรวจเอกกิติพงศ์สุขสุขวัฒนพันธ์ผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงรายเนี่ยก็สั่งให้ตำรวจไปเร่งสืบสวน ปรากฏว่า
ผู้ก่อเหตุคือนายปิยพงศ์อุสาสารอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็เป็นอดีตสามีที่ไม่ได้จดทะเบียน
เคยมีลูกด้วยกันกับนางสาวจิยาดาสองคน
แล้วตอนนี้เขาเลิกรากันไปแล้วประมาณปีกว่า
เพราะว่าอะไรฝ่ายหญิงเนี่ยทนไม่ได้ค่ะ
ที่อดีตสามีทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง
และทางด้านพันธุ์ตำรวจโทนิพนธ์สุรป้อม
รองผู้กำกับการสอบสวนสภเมืองเชียงรายเนี่ย
ก็เปิดเผยนะคะว่าได้รับการติดต่อจากนางสาวจียาดา
ว่าจะเดินทางด้วยรถโดยสารจากเชียงใหม่เนี่ย

แล้วก็ได้รับการติดต่อจากนายปียพงศ์

จะเดินทางเข้ามามอบตัวเหมือนกัน

ก็มาดูเหตุการณ์ที่โรงพักด้วย

จะกลับมาเป็นห่วงชะตากรรมของลูกสาว
คือไม่รู้เลยว่าลูกสาวไปตกระกำลำบากยังไงบ้างนะครับ
คือทีแรกก็มีคนเห็นแล้วก็แจ้งไง
บอกว่ารถคันนี้เขาก็เอาผู้หญิง

แต่ทีนี้เมื่อวานก็รอรอจนเที่ยงค่ะ
ยังติดต่อกับทั้งสองคนไม่ได้
ทีนี้พอจับพิกัดของสัญญาณโทรศัพท์

ปรากฏว่าอยู่ในพื้นที่กาญจนบุรีค่ะ
ทีนี้ก็เลยเร่งประสานไปยังคุณพ่อ

พร้อมกับเพื่อนแล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์

เพื่อที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็มีการประสานตำรวจในท้องที่จังหวัดกาญจนบุรี

กลุ่มที่ลงมือก่อเหตุมาดำเนินคดี
ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านคุณพ่อของนางสาวจียาดาก็คือ
คุณพ่อสวัสดิ์พรวัฒนสิทธิ์
ก็บอกนะคะบอกว่านายปียพงศ์เนี่ย
เขาไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแรงแล้วก็เป็นร่างทรง
เคยแต่งงานอยู่กับลูกสาวของพ่อแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน

แล้วนายปียพงศ์เป็นคนที่มีอารมณ์ร้าย

เวลาที่ทะเลาะกันทีก็จะลงมือทำร้ายลูกสาว
บางครั้งลูกสาวบอกว่าโอ้โหทนไม่ไหวแล้ว
หลังจากที่ทะเลาะกันหนักทะเลาะกันแรง

ใช่คือก่อนหน้านี้ลูกสาวก็ไม่บอกครอบครัวเลยนะ

แต่ร่างกายมีรอยฟกช้ำต่างนานาเข่าแตกเนี่ยนะฮะ ตาเขียว

แล้วก็พ่อแม่ก็พยายามจะซักจะถามลูกนะ

ลูกก็บอกพ่อแม่ว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายนะครับ
ก็เลยอยากให้ลูกเลิกออกมาจากผู้ชายคนนี้ซะนะครับ

พอพ่อกับแม่อยากให้ลูกออกมาห่างแล้วเลิกรากันแล้ว
แต่ว่าอดีตสามีเนี่ยก็ตามนะตามตื้อ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทะเลาะกันบ่อยครั้ง
มีการทำร้ายร่างกายกันแล้วก็เคยไปแจ้งความเอาไว้
ที่สพชัยปราการที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนกันยายนด้วย
เดี๋ยวฟังพ่อเล่าหน่อยค่ะถึงอดีตสามีของลูกสาวค่ะ
น่าจะแปดเดือนถึงเก้าเดือนนะครับที่ที่ที่มีปัญหาและมี
แล้วเขาทำทำไมทำไมเขาทำอะไรบ้างอะถึงเลิกเขาว่าทำร้ายร่างกายป่ะ
คือทำร้ายร่างกายครับ เขาเป็นคนที่ชอบทำร้ายร่างกาย ก็จริงๆแล้วก็เป็นร่างทรงอะครับ
เป็นร่างทรงอะทุกครั้งที่มีปัญหาครับส่วนมาก
ตัว ตัวต้นนะครับตัวคนที่มาชุด
หลังจากที่รู้ว่าลูกสาวถูกทำร้าย
พ่อก็บอกว่าได้ส่งให้ลูกสาวมาเรียนหลักสูตรบริบาลศาสตร์ที่จังหวัดเชียงใหม่
จะได้อยู่ห่างจากนายปียพงศ์แต่ก็มาถูกตามตัวค่ะ
จนกระทั่งจนกระทั่งเนี่ยตอนนี้รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน
รู้ว่าลูกมาเรียนหลักสูตรบริบาลศาสตร์อยู่ที่เชียงรายก็ตามมา
มาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วพี่สาวของนางสาวจียาดา
ก็บอกด้วยนะคะว่าพอที่เวลาเขาทะเลาะกันทีเนี่ย
น้องสาวก็ไม่อยากจะติดต่อกับอดีตสามี
บางทีอดีตสามีก็มีการปลอมไลน์อะค่ะแล้วก็ใช้รูปของพี่สาวเนี่ย
แชทมาคือเหมือนจะมาคุยมาปลอมเป็นพี่สาว
แต่น้องรู้โทรศัพท์ไปหาพี่สาวก่อน
ก็เลยรู้ว่าอ้าวที่กำลังจะคุยอยู่
ไม่ใช่พี่สาวจริงเป็นอดีตสามีปลอมมา

ว่าชะตาชีวิตเป็นยังไงต่อนะครับ